คุณผู้ชมครับแน่นอนผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
ส่งผลกระทบกับหลากหลายอาชีพ
ร้อนกันไปไม่สามารถทำมาหากินได้แล้วก็ขาดรายได้
เหมือนว่าจะไม่ครอบคลุมคนที่เดือดร้อน
ยังคงมีการออกมาเรียกร้องจากรัฐบาลกันอยู่

นายพิทักษ์โยธาตัวแทนผู้ประกอบการสถานบริการเพื่อสุขภาพกว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ
เข้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล
เพื่อเรียกร้องให้ภาครัฐมีมาตรการหรือให้ความมั่นใจแก่ผู้ประกอบการเพื่อสุขภาพ
โดยมองว่าร้านนวดอยู่ภายใต้การกำกับดูแล

เป็นมาตรฐานเดียวกับคลินิกเสริมความงาม
ซึ่งมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการที่ออกมา

มีพนักงานนวดได้รับผลกระทบกว่า สามแสนราย
และยังมีพนักงานจำนวนมากที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา
จึงนำข้อเสนอมาให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
เพื่อผ่อนปลนให้เปิดกิจการได้
ที่น้อยใจคือเราเป็นมรดกโลก
มรดกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโก
แต่ไม่มีใครกล่าวถึงเลย
เราเดือดร้อนเราทำตามรัฐบาลทุกอย่างนะฮะ
ให้เราหยุดเชื้อเพื่อชาติเราก็หยุด
แต่ตอนนี้เราไม่มีจะกินแล้ว
ทั้งผู้ประกอบการทั้งพนักงานนวด
ร้านนวดร้านสปาเนี่ยเราขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุข
แต่ไม่สามารถเปิดร้านได้ผ่อนปลนตัวนี้ได้นะฮะ
ผมก็เลยอยากจะเรียกร้องผู้ใหญ่
ได้เห็นใจพวกเราด้วยนะครับ

ยังคงพบว่ามีกลุ่มประชาชนหลากหลายอาชีพ
ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างขับแท็กซี่ขายลอตเตอรี่
ค้าขายแผงลอยที่พลาดสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เดินทางมาร้องทุกข์ตั้งแต่ช่วงเช้า
ขอให้ผู้บริหารกระทรวงการคลังรับฟังปัญหา

ในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา

โดยทำการบันทึกชื่อนามสกุล

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ร่วมประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวอาเซียน
สมัยพิเศษผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส

ประเทศไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียน
เร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ประเทศไทยมีมาตรการเยียวยาและฟื้นฟู
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ
และแรงงานในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
การช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ

มีมูลเพียงพอให้ตั้งคณะกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง

การสอดทุจริตการจัดซื้อชุดแคเซ็ต
ของอบจลำพูนเพื่อแจกคนชะลา
ก่อนจะเสนอคณะกรรมการปปชภายในสัปดาห์หน้า
โดยให้นโยบายว่าให้ดำเนินการเรื่องนี้ภายใน เก้าสิบ วัน

ส่วนมูลค่าความเสียหายการจัดซื้อชุดแคเซ็ต
ทราบเบื้องต้นว่ามูลค่าจัดซื้อประมาณ สิบหก ล้านบาทเศษ
นอกจากนี้ทราบด้วยว่าในจังหวัดอื่น
ก็มีการร้องเรียนเข้ามาบ้างเช่นกัน
โดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมด